พร้อมนะคะ โอเค อะ พี่โอ๊ตจ๋า อะ เราทราบข่าวกัน

เอาจริงนะผมไม่อยากพูดเลยจริง

เราเป็นผู้ชายเราต้องให้เกียรติเขา
จะผมจะผิดจะถูกจะจะเถียงจะ
พูดก็โดนด่า ไม่พูดก็โดนด่า อยู่เฉยๆก็โดนด่า
คือจริงแล้วคนเลิกกันผมก็เสียใจมากพออยู่แล้ว
แล้วผมก็ต้องมาโดนคนอื่นด่าอีกอะไรอย่างนี้
ผมก็รู้สึกว่าโอ้โหเราก็ช้ำใจอยู่แล้วคือพี่คนเลิกกันไม่มีใครดีใจหรอก
มันก็มีแต่เสียใจคนคบกันมาเป็นสิบปีพี่เลิกกัน
ก็ คือ มันมันผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะอะฉะนั้นพอมันเลิกกันอะ
มันก็ผมก็ไม่อยากให้เรื่องของเราที่มันเสียใจอยู่แล้ว
เดือดเนื้อร้อนใจแทนคนอื่นอีกที่มาลุมด่าผมหรือว่าอะไรก็ตาม
คืออย่างนี้ผมผมจะพูดยังไงดีคือคือคนเราอะพี่คบกันมันมีทั้งดีและไม่ดีอยู่แล้ว
มันก็มีความรักอะพี่มันขึ้นขึ้นลง
ลิ้นกับฟันอยู่ด้วยกันคุยกันมีปัญหากัน
ทะเลาะกันเลิกกันบ้างกลับมาดีกัน
ซึ่งผมก็คิดว่า
สิบปีสิบเอ็ดปีที่ผ่านมาผมก็ดูแลเขาได้

คือพี่อย่างนี้นะผมจะบอกให้นะ
พี่ผมไม่ใช่คนดีนะ ผมบอกก่อนเลยผมไม่ใช่คนดีนะ
แต่ผมก็ไม่ถึงขนาดใจร้ายที่ผมจะเดินบอกผู้หญิงคนที่คบกันสิบปีสิบเอ็ดปีว่า
เธอเราหมด passion แล้วเราเลิกกันเถอะ มันใจร้ายเกินไปพี่
ไอ้คำว่าหมด passion เนี่ยผมไม่ได้พูดหมด passion
ผมคุยกับเขาว่าเฮ้ยก่อนที่เราจะคุยเรื่องแต่งงานกัน
เราคุยกันก่อนไหมว่าว่าแบบไอ้ passion ที่เรามีให้กันตอนเนี้ย
มันไม่ใช่แค่ผมที่เรามีให้ระหว่างกันมันเพียงพอไหมที่จะแบบใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน
พี่แต่งงานมันไม่ใช่เล่นขายของนะพี่ถูกป่ะ
ฉะนั้นในมุมผมผมรู้สึกว่าคนจะแต่งงานกันมันต้องฟูลฟิลไปด้วยความรักทั้งสองคน
มันไม่ใช่แบบแต่งงานเพื่อเป็นเครื่องมือให้เราอยู่ด้วยกันหรือว่าถูกไหม
ฉะนั้นมันผมว่ามันแบบมันแต่ผมก็ไม่ได้อยากจะไปแบบว่าเขาไง
เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่เราแบบดูแลแล้วก็รักมาตลอด
ฉะนั้นผมหลังจากที่แบบมีข่าวอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้คุยกัน
แต่ผมก็โทรไปหาน้องชายเขาแล้วก็บอกว่าเออฝากบอกด้วยว่าไม่ได้โกรธเลย
ฉะนั้นก็ขอโทษถ้าที่ผ่านมาทำอะไรให้ไม่ดี
มันผมว่าเรื่องนี้เก็บไว้เป็นเรื่องของคนสองคนดีกว่า
มันมันละเอียดอ่อนพี่ผมแบบผมไม่อยากพูดว่าแบบโหยอยากแต่งไม่
มันคนมันคบกันอะพี่คือการแต่งงานหรือว่าการใช้ชีวิตด้วยกันอะ
มันมีดีเทลยิบย่อยมากกว่านั้นที่คนอื่นไม่รู้
ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่างนานาในวันที่มันผ่านมาอะไรอย่างนี้
ฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าขอเรื่องนี้ให้มันเป็นเรื่องของคนสองคน
ว่ามันว่ามันว่ามันจะมีปัญหาตรงไหนหรือไม่มีปัญหาตรงไหน
แต่ว่าเชื่อเถอะครับว่าผมสองคนแบบทำดีที่สุดแล้ว
แล้วที่เขาบอกว่าเราอะเออพอจบคอนเสิร์ตแล้วเราจะขอเขาแต่งงานอันนี้คืออันนี้มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม
อันนี้คือเราคุยกันมาหลายปีแล้วครับว่าผมก็อยากจะถึงวันหนึ่ง
จริงแล้วเรื่องแต่งงานผมมาคุยกันมาห้าหกปีแล้ว
ห้า ปีที่แล้วผมก็อยากแต่งงานผมก็ยอมรับผมก็บอกเขาว่าเออผมอยากแต่งงาน
แต่ว่ามันก็มีอะไรอีกหลายอย่างที่ทำให้มันไม่พร้อมเหมือนกันพอมาในวันนี้
มันก็มีอะไรอีกหลายอย่างที่มันไม่พร้อมรวมไปถึงเรื่องอื่นที่แบบ
มันส่วนตัวมากๆเนี่ยที่ผมมาพูดไม่ได้ดังนั้นก็ผมก็รู้สึกว่า
ผมไม่ได้ไม่ได้ไงอะไอ้เรื่องที่ผมพูดว่าจะไปขอหลัง
แต่ก็ผมก็พูดจริงแต่ว่าพี่ก็อย่าลืมว่าพอผมพูดแล้วเนี่ย
ระยะเวลาก่อนจะไปถึงวันนั้นมันก็ผ่านเหตุการณ์อะไรอีก
หลายหลายเหตุการณ์ที่มันทำให้เราต้องมานั่งทบทวนมานั่งคุยกันว่าอืม
มันมันใช่ตอนนี้จริงๆเหรอมันมันใช่เวลาตอนนี้จริงๆเหรอ
มันไม่มีตัวแปรเลยพี่มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่มันที่มันคุยกันอะ
ที่มันคือพี่คนอื่นอะที่ไม่ใช่ผมสองคนอะ
ไม่มีทางรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นไงฉะนั้นให้ผมมานั่งอธิบายทั้งหมดผม
อธิบายไม่ได้ไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นในระหว่างทาง บ้าง เพราะความ เจ้าชู้ของเราไหมคะ ที่เรายังไม่หยุดจากตรงนี้ผม
ผมเลิกกับเขาไม่ได้เรื่องคนอื่นเลยครับ อย่าไปเอามือที่สามมาเกี่ยวพี่
ผมพูดจริงนะ ผมอะดูข่าวนะ ผมเห็นแบบ เขียนเขียนกันอะ
แล้วผมรู้สึกว่าโหนี่มันแบบเราไปลากคนที่เขาไม่รู้เรื่องเข้ามาเกี่ยว
คืออย่างน้อยอะพี่นึกถึงเรื่องเวรกรรมบ้างว่าวันหนึ่งเรามีลูกอะ
แล้วคนไปด่าลูกว่าเป็นเมียน้อยเขาเหรอไปแย่งทั้งที่มันไม่มีอะไรเลย
ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่แฟร์กับเขาฉะนั้นผมเลยแบบอย่าไปเอาบุคคลที่สามมาเกี่ยวข้องเลย กับน้อง
พี่ผมรู้จักกันมาหลายปีมากแล้วก็สนิทกันมาก
แล้วก็เจอกันไม่ได้อีกเลยเพราะผมโทรไปขอโทษน้องว่าเฮ้ยพี่ขอโทษนะ
ผมต้องเสียมิตรภาพไปอีกคนนึงทั้งที่อะไรก็ไม่รู้อะ
คืออย่างนี้ครับคืออย่างนี้คืออย่างนี้
เรื่องที่ผมทะเลาะกับเขาหรือว่าเจ้าชู้หรืออะไรอย่างนี้

แล้วก็ผมก็ยอมรับผมก็บอกตลอด
เวลาผมไปออกรายการ ผมก็พูดว่าเฮ้ยผมไม่ใช่คนดี
ผมก็เคยเละเทะผมก็เคยนอกใจ
พี่ผมเป็นมนุษย์ผมเป็นผู้ชายผมเจ้าชู้ผมก็ยอมรับ
อีกอย่างหนึ่งพี่จะมาถามหาความสมบูรณ์แบบจากมนุษย์อย่างผม

ผมก็เป็นแค่คนที่ก็เป็นคนตลก
ก็เป็นคนกะล่อนนั่นนี่นู่นแต่ว่า
สิ่งที่ผมเลิกกับเขาเนี่ยผมไม่ได้มีคนอื่น
แล้วก็อย่าไปเอาคนอื่นมาเกี่ยวข้องมันเป็นเรื่องของคนสองคนที่
คนเลิกกันอะพี่ผมก็ไม่คิดว่าคนเลิกกันสองคนมันจะเดือดร้อนกันทั้งประเทศ
แฮชแท็กด่าผมกันแบบโอ้โหสนุกปากเลยอะไรอย่างนี้
เอาจริงเรายังในความสัมพันธ์เราความรู้สึกเรายังรักเขาอยู่ไหมคะพี่หรือว่าแบบไม่เหลือแล้ว
เอ็ดปีที่ผ่านมา ผมดูแลเขาอย่างดีที่สุด ผมไม่ได้ชีวิตผมไม่ได้ลำบากเลยผม
แบบดูแลเขามาเป็นอย่างดีฉะนั้นผมคิดว่าผมทำหน้าที่ของผมได้ดีที่สุดแล้ว
มันจะมีโอกาสกลับไปคุยกันหรือว่าจูนกันใหม่ไหมคะพี่เอิร์ธ
คือตอนนี้ปัญหาเนี่ยไม่ใช่ผมแล้ว

ดูแม่ผมอายุเจ็ดสิบกว่าต้องมานั่งอ่านคอมเมนต์ที่

มันถามว่าพี่เป็นแม่ผมพี่จะเสียใจไหม

แล้วเลิกก็ด้วยเหตุผลส่วนตัวของคนสองคน
ฉะนั้นแบบคือแบบถ้าพี่อยากให้กำลังใจ

แต่อย่าด่าถึงพ่อถึงแม่ผมอย่าด่าถึงครอบครัวผม

บางคนคือแบบด่าเรื่อง

แบบโอ้โหผม คือผมผมโดนด่า

อย่าไปด่าแม่ผมอย่าไปด่าเขา
อย่าไปด่าคนที่สามอยากด่าก็ด่าผมเท่านั้นเอง

ที่ผ่านมาพี่โอ๊ตเรากับเขาเอง
เหมือนมันตัดกันไปเลยไหมครับพอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้หรือว่าต้องรอฝั่งเขาใจ
คือตอนนี้ครับ ก็คงจะต้องห่างๆกันก่อน ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วตอน ตอนเลิกกันเนี่ย มัน
ก็ไม่ได้ตัดขาดนะผมก็ยังคุยกับบ้านเขาผมกับน้องชายเขาก็ต้อง
ทำธุรกิจร่วมกัน ทำร้านอาหารด้วยกัน
มันกลายเป็นว่าสิ่งที่ต้องทำด้วยกันทั้งหมด

คือมันก็มันก็ค่อนข้างทีนี้มันเป็นเรื่องของครอบครัวละมันไม่ได้เรื่องของผมละ
ผมอะผมเป็นคนยังไงก็ได้พี่

แล้วผมก็ยังเป็นห่วงเขาตลอด

อะไรที่ผมรับผิดชอบได้ผมก็ยังคุยกับน้องชายเขา

เขาก็คือ part หนึ่งในชีวิตของเราที่เคยผ่านมาด้วยกันเป็นสิบปี
มันมีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่คนมองว่าเพราะว่าตอนนี้พี่โอ๊ตดังแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ ทิ้งเขา ผมพี่ พี่เอางี้พี่ เรารู้สึกยัง ไง

ผมอยากให้ทุกคนที่ดูรายการผมมีความสุข

เรื่องตัวเงินมันเป็นเรื่องรองเลย

มันก็มีความดีในความไม่ดีอยู่

คนที่ยังติดตามผมอยู่คือคนที่รักผมจริง

หรือว่าแค่จะรอเพื่อจะวันหนึ่งอยากจะด่าผมอะไรอย่างเงี้ย

เหมือนมันจะกลายเป็นแบบว่า

เพราะว่าผมให้เกียรติพี่ผมทำงาน
ผมไม่ได้ผมไม่ได้ให้เกียรติแค่แค่เพื่อนร่วมงาน

ผมก็กินไม่ได้นอนไม่หลับหลายวันผมก็ยอมรับจริง
ผมแบบ ที่คนเลิกกับแฟนก็ช้ำอยู่แล้วอะ

ทั้งที่เป็นคนที่ไม่เคยอยู่ในชีวิตผมเลย
พิมพ์ด่าเหมือนพี่นอนเสืออยู่ข้างเตียงผมอะไรอย่างนี้
ผมก็แบบก็เสียใจครับแต่ว่า

ก็ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น

ว่ามันต่อไปมันจะเป็นยังไง

ฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนแบบ

กับเรื่องงาน

ผมก็คือเป็นกรรมกรในความสุขอะพี่
ผมก็ทำต่อไปแบกปูนแบกหิน

ให้ทุกคนได้ดูงานที่ผมตั้งใจทำมา
ฉะนั้นก็ขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ

โสดครับ
พี่โอ๊ตต้อง อี เอฟ เอ็ม หน่อยค่ะ ดี

พี่เหรอ
เดี๋ยวคืนนี้ฉันช็อกโลกไม่ได้